คุณผู้ชมถ้าคุณคิดว่าเงินเดือนหรือว่าเงินประจำมันไม่พอ
หารายได้เสริมกันไหมเลี้ยงนู่นเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่
อย่างตัวผมเองเลี้ยงอะไรก็มีแต่เสีย เลี้ยงเพื่อน เลี้ยงอะไรคุณ อ๋อ ไม่ค่อยเลี้ยงนะ ไม่ค่อยเลี้ยงพูดคำนี้ไม่ได้หรอก อืมไม่ไม่เลี้ยงใช่ไหมทีมงาน ไม่เหมือนเดิม เอ้ยเดี๋ยว คือจะ
เรื่องราว เรื่องกับ การเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงหอย อ่าเลี้ยงหอยก็บอกว่าสร้างรายได้เลี้ยงสร้างรายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะเออ คุณ จะพาไปทำอะไร อ๋อ อ่า ลิ้นพันกันทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน ให้ดูนี่ โอ้ยหอยเบ้อเร่อเท่อเลย เฮ้ยคุณเคยเห็นหอยใหญ่ขนาดนี้ไหม นี่ขนาดนี้ ค่ะ เท่าฝ่ามือนี่คือหอยหอยอะไรคะ อ๋อมีหลาย หลายขนาดเหรอ หอยโคง โคง เบ้อเร่อเท่อเลยครับ นี่ให้ดูไซส์ธรรมดากับไซส์บิ๊กเบิ้ม อะไรมัน โอ้โห
จะใหญ่ขนาดนั้น ไปถามเจ้าของบ้านคนที่เขาเลี้ยงคุณสุริยันเอียดเกลี้ยงผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลมะ โอ้เลี้ยงยังไงเนี่ย
ออกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง แกนะได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่บริเวณบ้านของเขาเนี่ยคือบางส่วน

มาเลี้ยงหอยโข่งขายครับใครจะคิดนะครับว่า
หอยโข่งสามารถสร้างรายได้ เป็นอย่างดีเนื่องจากเป็นหอยที่จริงๆมันหาง่ายนะตามแหล่ง น้ำ ธรรมชาติ แต่เนื่องจากเป็นหอยที่หาง่ายไงแต่หลายๆคนบางทีก็ ก็คิดว่าเออ มันก็ ไม่ได้ว่า สะอาดหรืออะไรยังไงแต่ยังไงซะการมาเลี้ยงเองพี่เขาบอกว่ามีวิธีมันทำให้ยังไงใหญ่ โต มโหฬารอแค่เปลือกอย่างเดียวนี่ นี่ขนาดนี้กิโลละ กุ้งตายเป็นกุ้งเต็มตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มันไม่เหมือนกันเลยนะ ตุก กับพริกกันย่างนี้ เขาบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยหอยโข่งเอาจริงๆถึงแม้ว่าจะหาได้ตาม แหล่งน้ำธรรมชาติแต่ ปัจจุบันมันก็หายากแล้วนะบาง พื้นที่ มันเป็น อืม ไอ้เจอรี่ตัวเลี้ยงนี่ นี่เจอรี่ เจอรี่ตรง นี้จะลุม มีหลักยิม
เริ่มแปรสภาพไปพอมันไม่สะอาดมีสารเคมี หอยมันก็หายมันก็ตายไปหายากขึ้น
ผู้ใหญ่สุริยันยังเล่าว่าแรกที่เลี้ยงเนี่ยก็มีแต่คนคิดว่าผู้ใหญ่ บ้าไปแล้ว บ้าไปเนี่ยเลี้ยงหอยโข่งพูดอย่างนั้นจริงๆ
แต่ตัวเขาเองเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจก็เลยเลี้ยงหอยไปเรื่อยแล้วก็ลองผิดลองถูกปัจจุบันโอ้โห สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดี
แล้ววิธีการเลี้ยงเขาบอกง่ายมากแค่ทำนำหอยโข่งไปไว้ในบ่อเลี้ยงที่มีต้นจอกต้นแหนแล้วก็ผักตบชวา
แล้วก็ปล่อยตามยฐากรรม แค่นั้นเหรอ?

พักมันโตเอง หอยเนี่ยมันอยู่ในที่ที่ดีที่ที่สะอาดที่ที่มันสบายใจ เดี๋ยวหอยมันใหญ่เอง อุ้ย คือมันเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงธรรมชาติถูกไหม ใช่ เป็นหอยออร์แกนิก ไม่มีสารเคมีเจือปน ค่ะ
เอ้าราคาขายขายยังไงเขาบอกว่าถ้าหนักตัวใหญ่นะหกถึงสิบตัวต่อหนึ่งกิโลกรัม
จะตกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าหอยเบบี เล็กๆลงมาหน่อย สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตัวต่อหนึ่งกิโลกรัมราคาดี อืม
จะอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทก็ลดหลั่นกันลงมาเอ้าแล้ววิธีขายส่งก็ทำยังไงอะ
เขาก็แพ็คใส่กล่องกระดาษรองด้วยฟางแล้วก็เมื่อจับหอยขึ้นมาจากบ่อ
ก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงสี่วัน มันก็ถือว่าสดใหม่นะ โอ้
กว่าจะของไม่ถึงก็ยังมีชีวิตอยู่เป็นหอยที่สดอะว่าง่ายเนี่ยใส่อย่างนี้เลยอะ
ใส่รังใส่กล่องอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดี
ทำให้มีเงินเนี่ยมาจุนเจือครอบครัวเนี่ยเห็นไหม ผู้ใหญ่สุริยันเนี่ยนะถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะ
เออแต่คนเรามุ่งมั่นตั้งใจจะเลี้ยงหอยให้ประสบความสำเร็จ
สุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จจริง